ครับเราได้รับการร้องเรียนจากรอปภคนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายถูกเพื่อนรอปภเนี่ย
นี่นะฮะ นี่มีคนก่อเหตุเนี่ยมาถึงเนี่ยมาทำร้ายเขาแบบนี้เลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ ป้อมรปภนะครับ
หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวเหม่งจ่ายนะครับ เป็นซอยสหการประมูลแขวงและเขตวังทองหลางกรุงเทพ
นี่ฮะเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ มีคลิปวงจรปิดอันนี้อีกมุมหนึ่ง
นี่ฮะเสื้อดำคนนี้ คือ มาถึงเนี่ยมาไล่ทำร้ายเขาใหญ่เลยคนก่อเหตุชื่อนายอุศนี
เสื้อสีดำนะครับ เดินเข้ามาที่ป้อมรอปภที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาทำงานอยู่
ทำหน้าที่อยู่ไปชกไปต่อยไปเตะเขา เดินอ้อมไปที่ประตูป้อม เข้าไปทำร้ายเขา
ผู้ที่ถูกทำร้ายชื่อนายบุญค้ำเกรดอาคมอายุยี่สิบห้าปีนะครับตอนนั้นอยู่ในระหว่าง
ปฏิบัติงานค่ะคนนี้ไม่ได้ปฏิบัติงานใส่ชุดแบบนี้มาแต่ก็เป็นรอปภด้วยกัน
นั่นแหละ ผู้เสียหายส่งคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีกับทีมข่าว
ของเราด้วย เราก็ได้สอบถามไปนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเพิ่งมาทำงาน
ที่ป้อมรอปภของหมู่บ้านได้สิบกว่าวัน ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะ
วันเกิดเหตุตอนเช้าก็ทำงานอยู่ตามปกติ อยู่นายอุศนีคู่กรณีเนี่ยเดินมาที่ป้อม
เตะมาต่อยตามคลิปในกล้องวงจรปิดเลยแล้วก็ขู่ทิ้งท้ายเอาไว้บอกไม่จบแค่นี้แน่
ระวังตัวให้ดี คือเรื่องที่เกิดขึ้นก็ยังแบบงงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วไม่คาดคิดมาก่อนว่าเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยจะมาทำร้ายเขาแบบนี้
ตอนนี้ตัดสินใจลาออกแล้ว เนื่องจากกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิต
ตัดสินใจแล้วว่ากลับบ้านต่างจังหวัดดีกว่าไม่อยู่แล้วกรุงเทพ
เอ้ากูไม่ได้บอกอะไรอย่างนี้ครับเขาบอกว่ามันไม่จบง่ายหรอกเดี๋ยวกูจะกลับมาเอามึงอีกอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยแบบว่าห่วงความปลอดภัยด้วย
เขาเคยทำร้ายเราแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับอันนี้ครั้งแรกแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยทำร้ายคนอื่นมาก่อน
ครับ อืม ทำร้ายคนอื่น แต่นี่ก็คือโดนโดนกับตัวเอง
ที่เขาเป็นพฤติกรรมยังไงคนนี้บ่อยไหมคะที่ทำร้ายคนอื่น
ก็คือเท่าที่คือเพิ่งจะรู้จักกันด้วยครับ แต่ว่าก็เคยเห็นเพื่อนที่ผ่านมาเขาก็คุยให้ฟังครับ ว่าพฤติกรรมของเขาคือแบบ
จะออกอาการแบบเหมือนหลอนเหมือนไม่พอใจอะไรใครเขาก็จะพูดออกมาอะไรอย่างนี้ครับ
คนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไป
บอกว่าไม่รู้คนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลอนอะไรมาหรือเปล่า ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
คนเจ็บก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความที่สอนอวังทองหลางนะฮะ
เอาหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดไปมอบให้ตำรวจด้วย
เพื่อให้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีมารับโทษตามกฎหมาย
ส่วนที่หน้าหมู่บ้านเนี่ยนี่เราลงพื้นที่ไปนะฮะ
เมื่อช่วงค่ำนี้เองนะครับ ก็เจอ กลุ่มรอปภก็มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หมู่บ้านตามปกติ
มีอยู่สี่คนแบ่งเข้าเวรกันกลางวันสองกลางคืนสอง
นายอุศนีเนี่ยรอปภในพื้นที่บอกว่าไม่มาทำงานแล้วนะฮะ
ไม่มาแล้ว ผู้ที่เขาดูแลรอปภพื้นที่ตรงนี้นะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุนายอุศนีเนี่ยเพิ่งทำงานได้สามเดือน
ก็ยังไม่เคยได้รับรายงานเรื่องการใช้อารมณ์อะไรพวกนี้นะ
ที่ผ่านมาก็ดูขยันทำงานดีแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่า
ทั้งสองฝ่ายคือคนเจ็บนายบุญค้ำกับนายอุศนีคนบาดอ่า
คนก่อเหตุเขาอาจจะมีปมอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะถ้าไม่นับตรงป้อมรอปภตรงจุดหน้าหมู่บ้านที่ทำงานกันอยู่เนี่ย
เขาพักอยู่ที่เดียวกันอยู่ห้องใกล้ๆกัน ไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไรกันนอกจากนอกเหนือเวลางานหรือเปล่า ส่วนปมเรื่องการจะไปเสพยาเสพติดไปหลอนอะไรมาหรือเปล่าสำหรับคนก่อเหตุ
คนที่ดูแลรอปภในพื้นที่ตรงนี้บอกว่าทางบริษัท
จะสุ่มตรวจปัสสาวะของรอปภที่ทำงานทุกคนอยู่แล้ว
ไม่มีใครมีสารเสพติดในร่างกายอันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
แต่ถ้าดื่มล่งดื่มเหล้าหรือว่าดื่มน้ำใบกระท่อมอะไรพวกนี้เนี่ย
อันนี้เท่าที่ทราบเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเขาชอบดื่มน้ำต้มใบกระท่อมอยู่

ถ้าให้ผมสันนิษฐานนะหนึ่งอาจจะมีปมในใจกันมาก่อน
คือหนึ่งน้องเขาพักอยู่ตึกเดียวกัน

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาได้มีการเดินสวนกัน
พูดจาแขวะกันอะไรหรือยังไงหรือไปคุณนินทากันรับหลังแล้วอีกคนนึง

เพราะว่าเขาก็ทำงานร่วมกันมาโดยปกติ

ซึ่งก็ทั้งสองคนก็ไม่มีผลสารเสพติดขึ้น

อะไรอย่างเงี้ย ครับครับ โอเคพฤติกรรมส่วนตัว
ล่าสุดให้ออกจากงานไหมคะตัวคนก่อเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยเราต้องให้มีการพักเบื้องต้นก่อนอยู่แล้ว